วันนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่อ้ำพัชราภานะคะ
แน่นอนว่าบรรดาเพื่อนนี่แหละค่ะก็เตรียมเซอร์ไพรส์จัดหนักจัดเต็มนะคะ
บรรยากาศวันเกิดเนี่ยเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
อินสตาแกรมของแม่อ้ำนี่ได้ลงภาพแล้วก็คลิปวิดีโอคลิปนี้ค่ะ
เป็นโมเมนต์ที่บรรดาเพื่อนรวมไปถึงหวานใจไฮโซโพกยกเค้กมาเตอร์ไพรส์วันเกิดถึงที่บ้านเลย
เรียกว่าคึกคักสุดคุณดูนะจากสีหน้าสีตาของซุปตาตัวแม่
น่าจะเป็นปลื้มและสนุกสนานอยู่ไม่น้อย
เพราะทั้งร้องทั้งเต้นโจ๊ไปกับเพื่อนและแน่นอนค่ะพอได้ร้องเพลงเบอร์เดย์ทุกคนต่างก็ร่วมกันตัดเค้ก

อ้ำอะ เนาะ ใช่ ค่ะ เออนะ คะเท่าไหนเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ค่ะบอก เลยว่าก่อนจะมาเจอพี่อ้ำเนี่ยเพื่อนๆเขามีการส่งการบ้านนะ ตรวจผลตรวจสวอ่ ปก่อนตรวจโควิดก่อนมาเจอกันนะคะจะได้ สบายใจเออ นะคะอะ Happy Birthday ด้วยละกันนะคะ ใช เพื่อความ ปลอดภัย นะ